เพราะตอนนี้การเมืองต้องถือว่าร้อนจริง

เป็นพักที่ได้คะแนนความนิยมค่อนข้างดีเลย
การเลือกตั้งครั้งนี้หลายคนก็บอกด้วยว่า

อาจจะถึงขั้นติดท็อปทรีเลยก็ได้
แต่ล่าสุดถึงขั้นมีการฟาดกันบนโซเชียล
กับคุณทิมพิธาหัวหน้าพักก้าวไกล
ถึงแม้จะลงเอยที่การกอดคอกัน
กอดกันจับไม้จับมือเคลียร์ใจกันแล้ว
แต่เรื่องนี้จะส่งผลกับการเลือกตั้งครั้งนี้หรือเปล่า

เกิดอะไรขึ้นในพรรคก้าวไกล เมื่อทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคกับป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า
เปิดศึกวิวาทะผ่านโลกโซเชียลในช่วงเวลาครบสามปีที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ
ไม่ว่าความขัดแย้งนี้จะมากหรือน้อยแต่ในสถานการณ์ที่ต้องเตรียมพร้อมในการต่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งสำคัญ
ที่มีเดิมพันระหว่างซีกพระเด็จการกับซีกประชาธิปไตยการสาวไส้ให้กากินเช่นนี้
ไม่เป็นผลดีต่อพรรคก้าวไกลแน่นอนแล้วความขัดแย้งนี้เกิดจากอะไร
หากย้อนกลับไปดูปฐมบทของความร้าวฉาน น่าจะเกิดจากงานเขียนบทความ สิบ ตอนที่นายปิยบุตรเสนอแนะความเห็นผ่านโซเชียล
ว่าบทบาทของพรรคการต่อสู้การร่วมรัฐบาลเป้าหมายระยะยาวควรเป็นไปในทิศทางใด
แต่นำเสนอได้เพียงสองตอนคือแลนด์สไลด์ที่พรรคก้าวไกลแก้ไม่ออก
และบทบาทของพรรคก้าวไกลในการเมืองระยะที่เปลี่ยนผ่าน
ก็สร้างรอยร้าวจนกลายเป็นแผลที่ยากจะรักษาให้หายดี
หากไปดูรายละเอียดในเนื้อหาบทความทั้งสองตอน
ส่วนใหญ่ไม่ได้มีการโจมตีหรือให้ร้ายพักแต่อย่างใด
ตรงกันข้ามเป็นการเสนอแนะว่าควรทำอย่างไร
ถ้าจะมีก็เป็นเพียงการบอกว่า
ทำอย่างไรพักถึงจะทำให้ประชาชนเชื่อว่า
สามารถทำได้จริงหรือจะชนะการเลือกตั้งได้จริง
แต่ทีมพิธาไม่คิดเช่นนั้นเขาเชื่อว่า
ขณะที่กำลังต่อสู้ทางการเมืองอย่างยากลำบาก
เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาแต่กลับถูกคนกันเองปล่อยน้ำมาซ้อเรื่อย
จนทำให้ครกที่กำลังเข็นขึ้นมาด้วยความยากลำบากต้องไหลกลับไปกองที่เชิงเขาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามความขัดแย้ง
เกิดขึ้นทำท่าว่าจะทวีความรุนแรงขึ้น
เมื่อโพสต์ล่าสุดของนายปิยบุตรไม่ขี่ม้าเลียบค่ายอีกต่อไป
แต่เข้าโจมตีตรงและหนักหน่วงใส่นายพิทาอย่างรุนแรง
โดยกล่าวหาว่าสิ่งที่นายพิธาโพสต์เป็นการพูดเอาดีใส่ตัวเขียนขาวเป็นดำ
เมื่อเรื่องทำท่าจะบานปลายคนที่มีบทบาทสำคัญทั้งในและนอกพัก
อย่างนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้า
และนายรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลต้องออกมาตัดไฟเสียแต่ต้นลม
มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย
ถึงบอกว่าอยากให้อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยนะครับ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ตามที่กฎหมายเอื้ออำนวย
ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน
มันเป็นเรื่องทั่วไปนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของความเป็นพรรคการเมือง
แต่วันนี้มันก็อาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกัน
นะครับและอาจจะใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกันไปบ้างนะครับ
ซึ่งเราก็คงต้องใช้เวลานี้นะครับในการที่จะปรับความเข้าใจให้มันมันเคลียร์กันให้ชัดนะครับ
คงไม่ปฏิเสธว่าการใช้ถ้อยคำรุนแรงโอ๊ยไม่มีปัญหามันคงไม่เป็นแบบนั้น
แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดที่ทำให้พักก้าวไกลไม่สามารถเดินหน้าต่อเลือกตั้ง
จะทำให้สสแบ่งออกเป็นสองพวกคงไม่เป็นแบบนั้นนะครับแน่นอน
ทุกความสำเร็จย่อมมีอุปสรรคให้ฟันฝ่าเสมอเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งไหนคือของจริงและสิ่งไหนคือของปลอม
พรรคก้าวไกลกำลังอยู่ในบทพิสูจน์นั้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน